คุณผู้ชมคะมาตามต่อกันเรื่องของคดีทางด้านของสารวัสสิว

อย่างเรื่องของภูมิกับเบิ้มเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ย
ด้วยความที่เจ้าที่ตำรวจหรือแม้แต่ท่านรองโจ๊กเอง
ก็ไม่ได้ยืนยันชัดเจนว่าตกลงเป็นการฆ่าตัวตาย

ทางด้านของผบตรท่านออกมาให้สัมภาษณ์
โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพูดถึงการเสียชีวิต
ของทางด้านของภูมิกับเบิ้มว่ายืนยันหลักฐานต่างๆชี้ชัดแน่นอน
ว่าภูมิกับเบิ้มฆ่าตัวตายซึ่งมีมูลเหตุมาจากความเครียด
จากกรณีที่ทางด้านของลูกน้องอย่างสารวัตรสิวถูกยิงตายไปก่อนหน้า
โดยตัวภูมิกับเบิ้มเนี่ยเข้าไปอยู่ในคืนวันเกิดเหตุนั่นเองเลยเกิดความเครียดนะคะ
โดยเพื่อนของภูมิกับเบิ้มเนี่ยก็ให้ข้อมูลบอกว่าครั้งสุดท้ายที่เจอกันเห็นได้ชัดเลยแหละ
ว่าทางด้านของภูมิกับเบิ้มนั้นมีความเครียดมากกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ
แล้ววันนั้นเนี่ยมีการไปทานข้าวกับเพื่อนๆด้วยกันแล้วก็แยกย้ายกัน
ไปพักกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะมันก็สอดคล้องไปหมดกับกล้องวงจรปิดนั่นแหละค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าภูมิกับเบิ้มเนี่ยออกมาจากโรงแรมคนเดียวในช่วงเช้ามืดของ สิบเอ็ด กันยายน
เรียกแท็กซี่จากโรงแรมกลับไปที่บ้านพักย่านคูคต
ซึ่งเราก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่นะคะภูมิกับเบิ้มออกมาคนเดียวค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าพอเรียกแท็กซี่ไปไปส่งที่บริเวณบ้านพักของตัวเอง
ทางด้านของภูมิกับเบิ้มเนี่ยปีนเข้าบ้านพักของตัวเองนะคะ
ซึ่งจุดนี้หลายคนก็ไม่แน่ใจว่าท่านลืมกุญแจบ้านหรือว่าอย่างไร
แต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณสักตีสี่ห้าสิบเอ็ดนาที
แล้วพอปีนเข้ารั้วไปเข้าไปในบ้านพัก
จะเห็นตามกล้องเลยว่าไม่ได้มีใครตามเข้ามานะคะ
ซึ่งท่านมาคนเดียวจากนั้นผ่านไปสี่นาที
จากคำให้การของเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า
เขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากบ้านของภูมิกับเบิ้ม
ก่อนที่ในช่วงบ่ายที่บอกว่าเพื่อนตำรวจด้วยกันติดต่อไป
ติดต่อไม่ได้ก็เลยตามไปถึงที่บ้าน
พบว่าภูมิกับเบิ้มนั้นเสียชีวิตแล้ว
จากการตรวจสอบพบคราบเขม่าวดินปืนนะคะ
ที่มือทั้งสองข้างของภูมิกับเบิ้มค่ะ
แล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์จึงเชื่อได้ว่า
คนตายนั่งลักษณะใช้มือขวาและมือซ้ายประคอง
แล้วยิงตัวเองหนึ่งนัดด้วยปืนของตัวเขาเอง
ส่วนที่บอกว่าไปเจอคราบเลือดต่าง
บอกว่าเป็นลักษณะเป็นวงกลมที่เราพูดไปตอนต้นใช่ไหม
วงกลมรอบศพของภูมิกับเบิ้ม
เพราะว่าเป็นรอยเลือดนะที่เป็นวงกลมวงกลมเนี่ยนะฮะ
หลายคนยังสงสัยตอนแรกเอ๊ะภูมิกับเบิ้มไม่ได้เสียชีวิตทันทีแล้วแบบ
กลิ้งไปกลิ้งมาหรือเปล่านะครับดิ้นไปดิ้นมาหรือเปล่า
หรือมันเกิดจากอะไรกันแน่
คุณผู้ชมเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพเมื่อสักครู่อีกทีนะคะ
เพราะว่าสิ่งที่ตำรวจไปเจอแล้วก็คาดการณ์ว่า
น่าจะเป็นรอยจากสิ่งนี้คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ไปเจอที่บ้าน
และไปตรวจสอบมันเป็นลักษณะเป็นระบบตั้งเวลา
ให้ทำงานอัตโนมัตินั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะได้ฟังสัมภาษณ์ของหมอหมูวีรศักดิ
หมอหมูก็บอกว่าคือคนที่ยิงตัวตาย
อาจจะไม่ได้ตายทันทีอาจจะมีการดิ้น
ดิ้นแล้วก็เลยทำให้คราบเลือดมันก็กระจายรวมถึงมีโรบอตนี้อีกด้วย
โรบอตนี้พอมันไปชนสิ่งของที่ขวางอยู่มันก็จะหมุนไปหมุนมาตรงนั้นนะ
แล้วมันก็จะทำงานแบบเป็นวงแบบนี้ค่ะ
ทีนี้มันมีข่าวออกมาแบบนี้นะคะว่า
ไปพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของตัวภูมิกับเบิ้มแถวแถวบางนา
ทางด้านผบตรท่านบอกแบบนี้เรื่องนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน
แต่ยืนยันว่าตามหลักฐานเนี่ยยังไม่พบว่ามีใครเข้าไปในบ้านของภูมิกับเบิ้มค่ะ
ก็เป็นลักษณะที่ ทุกอย่างก็เจือสมว่าไม่มีร่องรอยไม่มีอะไรต่างและกล้องวงจรปิดก็ยังไม่มีก่อนเกิดเหตุหรือหลังเกิดเหตุก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวในบ้านนะครับพบขม่าวดินปืนอยู่ในมือทั้งสองข้างนะครับของ ผู้ผู้เสียชีวิตนะครับ
จำลองสถานการณ์เชื่อว่าเกิดจากการใช้มือขวา
กล่าวโดยสรุปคือณขณะนี้ก็คือน่าเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ที่เกิดขึ้นนะครับ
สาเหตุก็เกิดจากความเครียดนะครับครับผม
อันนี้อันนี้ยังตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าในสถานที่เกิดเหตุเราพบว่า ลักษณะการเกิดเหตุ

ปรากฏว่าทางด้านของพลตำรวจโทจรูลเกียรติปานแก้ว
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาสายตรงของทั้งสารวัตรสิวนะครับ
แล้วก็ในส่วนของภูมิกับเบิ้มด้วย
เปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับว่า
ในการสอบสวนนะพบว่าก่อนหน้านั้นภูมิกับเบิ้มเสียใจมาก
แล้วก็บ่นถึงเรื่องความเสียใจที่ทำให้น้องก็คือสารวัตรสิวเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
และเรื่องโทรศัพท์มือถือเนี่ยทางด้านของรักษาการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
เปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับว่าเรื่องมือถือของภูมิกับเบิ้ม
คือก่อนหน้านั้นภูมิกับเบิ้มฝากไว้กับลูกน้อง
ไม่ให้ใครรับสายให้ลูกน้องเก็บมือถือของภูมิกับเบิ้มเอาไว้
เพื่อต้องการให้ได้พักผ่อนจริงๆ ครับ ใช่คุณเพราะว่า ถ้าเกิดว่าไม่นั้นเห็นอ่านคอมเมนต์
หรืออ่านข้อความอะไรมันก็ยิ่งเกิดเป็นความเครียดไง ใช่ฮะดังนั้นเท่ากับว่า
โทรศัพท์มือถือของภูมิกับเบิ้มที่หายไปอยู่กับลูกน้องนะ
อยู่กับลูกน้องนะฮะแล้วก็ต้องเอาข้อมูลจากโทรศัพท์ของภูมิกับเบิ้มเนี่ย
มาตรวจสอบดูอีกครั้งว่ามีการแชทหรือพูดคุยอะไรกับใครเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า
ทีนี้เนี่ยความคืบหน้าไปทางด้านของการตายของสารวัสสิวบ้างนะคะคุณ
พยานหลักฐานต่างก็เพียงพอแน่นอน
ที่จะดำเนินคดีกับกำนันนกนั่นเอง

ส่วนเรื่องของการจะมีหมายจับ

ท่านบอกว่าณเวลานี้ยังไม่ได้มีการขอหมายเพิ่มนะคะ
เพราะคดีหลักเนี่ยตอนนี้มีผู้ต้องหาสองคนคือกำนันนกและก็ในหน่อง

แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือตำรวจหกนายเมื่อวานนี้เราก็พูดถึงเรื่องนี้ไป
ตำรวจหกนายที่ทางด้านของท่านผบตรท่านบอกนะ
มีส่วนรู้เห็นในเรื่องของการทำลายหลักฐาน
และเรื่องของการช่วยเหลือผู้ต้องหาในการหลบหนีด้วย
ส่วนเซิร์ฟเวอร์ล่ะเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดที่ปรากฏว่า
มีทางด้านของคนใน ในบ้านกำนันนกเนี่ย
ใช่ค่ะที่บอกว่ามีการเอาไปทิ้งน้ำนี่และเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะเป็นภาพนี้

ก็ปรากฏว่าท่านบอกแบบนี้นะคะว่าน่าจะสามารถกู้ข้อมูลได้

ใช่เพราะบิ๊กโจ๊กบอกว่ากู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เห็นว่าน่าจะเป็นภายในวันพฤหัสนะคะน่าจะได้เห็นกัน
ค่ะส่วนกรณีที่บอกว่ามีนายตำรวจคนหนึ่งไปข่มขู่ผู้สื่อข่าว
ท่านผบตรท่านบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอตรวจสอบก่อนนะ อ่านะ
พบตรบอกขอตรวจสอบแต่ว่าบิ๊กโจ๊กบอกโอ้ไม่ได้นะ
จะมาข่มขู่นักข่าวอะไรแบบนี้ไม่ได้